เมื่อวานนี้ค่ะเราเล่าไปแล้วก็ให้คุณผู้ชมได้ดูภาพไปแล้ว

ที่เขาก็ทำพิธีประกาศตัวเป็นศาสดาองค์สุดท้าย
แล้วก็มีคนไปร่วมในพิธีจำนวนนึงเลยนะคะ
คือคลิปนี้แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลแล้วคนก็วิจารณ์กันเยอะมาก
เราไปเจอตัวอดีตสอสอคนนี้มาแล้ว
เราไปถามมาให้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่ก่อนอื่นไปดูคลิปกันอีกสักรอบหนึ่งค่ะ
ได้เสด็จลงมาสมบูรณ์แล้ว ในนามศาสดาองค์สุดท้ายของพระธรรมในนามพระศรีอาริยเมตไตรขอจบประกาศตนเป็นศาสดาณบัดนี้เป็นต้นไป ให้ทุกคนรับรู้รับทราบทุกดวงจิตวิญญาณรู้รับรู้รับทราบ นี่นะคะก็มี
ใช่ค่ะใช่นะคะก็หรือว่านายกุศลหมีเทศค่ะ วัยหกสิบห้าปีอดีตสสชื่อดังจังหวัดสุโขทัยอะค่ะพอพูดชื่อเดิมก็จะอ๋อนะ กุศลหมีเทศใช่ค่ะ เขาเคยเป็นดาวสภาเลยนะครับ
อยู่ดีก็เนี่ยค่ะทำพิธีแบบนี้ประกาศตัวเองเป็นศาสดาผู้นำทางจิตวิญญาณ
กุศลอริยเมตรัยพิธีกรรมนี้จัดขึ้นที่สวนธรรมชาวศรีวิไลในจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ
ช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและคนไปร่วมพิธีไม่น้อยนะคะ
มีคนไปร่วมพิธีจำนวนนึงเลยอะคุณผู้ชมพระมหาภัยวันท่านก็นำคลิปนี้มาโพสต์เฟซบุ๊ก
แล้วท่านก็บอกว่าโอ้โหบัตรนี้พระอริยะเมตรัยได้มาอุบัติแล้วสาธุอย่างนี้ค่ะ
แล้วคนก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะไงส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่บอกว่ามันไม่เหมาะสมนะ
มาประกาศตัวเองเป็นพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาองค์สุดท้ายแบบนี้มันไม่น่าจะเหมาะนะคะ
เราเลยตรวจสอบให้ค่ะเราส่งนี่เลยติค่ะคุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขทีมข่าวของเรา
ไปที่สวนธรรมชาวศรีวิลัยจังหวัดหนองบัวลำพูเป็นสถานที่ตามคลิปเลย
ตรงนี้นะฮะ ใช่ค่ะเป็นสถานที่ที่นายกุศลศรีอริยะประกาศว่าเป็นพระศรีอริยะเมตรัยศาสดาองค์สุดท้าย
มาบนโลกแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ใช่ แล้วพื้นที่จะเป็นลักษณะแบบนี้ เมื่อสักครู่นี้ฮะ ป้าย เลยอะ
นี่เป็นศาสดาผู้นำทางจิตวิญญาณ ประกาศแบบนี้เลยนะ มีป้ายประกาศเลยนะคะ ประกาศโอ้โห
พอไปถึงก็จะมีเต็นต์กางเอาไว้นะคะพื้นที่ก็ไม่ได้กว้างมากนักแต่ว่าคล้ายๆเหมือนกับเพิ่งจะมีการจัดงานอะไรบางอย่าง
มีเต็นต์อยู่แบบนี้ มีเทวรูปต่างมาวางเอาไว้ด้วยติก็เลยไปถาม
ติไปถามคนที่อยู่ในบ้านคนที่อยู่ตรงนั้นเขาก็เล่าว่าเมื่อยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
มีพิธีวางเสาเอกห้องพระ ภายในงานนายกุศลศรีอริยะประกาศเป็นพระศรีอริยะเมตไตรศาสดาองค์สุดท้ายของโลกจริงๆ
นี่ค่ะติไปถามมาเขาบอกว่ามีพิธีแบบนั้นจริงๆ แต่ลูกศิษย์ที่ติไปคุยมาเขาบอกว่าแล้วมันแปลกอะไร ครับ อืม
มันไม่ได้แปลกอะไรนี่มันเป็นเรื่องดีไม่ใช่เหรอเพราะว่านายกุศลศรีอริยะมีเป้าหมายช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ให้มีชีวิตที่ดีขึ้น อ๋อ

ศาสดาองค์สุดท้ายเนี่ยหมายถึงว่าคำว่าศาสดาหรือคำว่าพุทธะหรือคำว่าพระศรีอริยเมตไตรที่ใครๆเรียกร้องหาเนี่ยทุกคนสามารถเป็นได้
ทุกคนสามารถเป็นได้ค่ะขึ้นอยู่ว่าความตั้งใจของเราเป็นเพื่ออะไร
เป้าหมายเราเป็นเพื่ออะไรคำว่าศรัทธาท่านกุศลก็เท่ากับว่าศรัทธาพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ด้วย
ศรัทธาศาสดาทุกๆพระองค์ด้วยเพราะเมื่อสักครู่ท่านกุศลศีลอริยเมตไตรบอกว่าเป็นผู้มารวบรวมคำสอนของทุกๆศาสดามาไว้เป็นสากล
เพราะทุกวันนี้โลกทุกวันนี้มันทันสมัยคำว่าโสสีท่านแปลง่ายว่า วางวางทุกสิ่งทุกอย่างอะไรที่มันทำให้เราเกิดทุกข์อะ
เราก็วาง พอวางแล้วมันว่างไหมมันโล่งไหมมันโพร่งไหม วางแล้วก็โล่ง
พอโล่งแล้วก็สว่างอ๋อมันเป็นเช่นนี้นี่เอง
บางทีในในในคำสอนของ อ่า พระสงฆ์ มันก็อาจจะไม่ทำให้เราซาบซึ้งเท่าไหร่ นะเอ่อ
เห็นเห็นแก่เห็นแก่นแท้นะ แต่คำสอนของท่านกุศลอริยเมตไตร ครับ
เราเข้าถึงเข้าถึงเห็นแก่นแท้ของของของชีวิต
เพราะว่าท่านสอนแบบธรรมชาติ
ธรรมชาติแบบเข้าใจง่าย แบบเข้าไปในจิตของมนุษย์ได้ง่าย
นี่ก็คือลูกศิษย์ลูกหาของที่นี่นะคะที่ติไปคุยด้วย ครับ
ติไปคุยกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาให้ด้วยค่ะก็เป็นคนในพื้นที่นั่นแหละอ่า
ผู้ช่วยสร้อยทองนะคะครับผู้ช่วยก็บอกว่าก็เคยไปเก็บค่าน้ำอืม
สถานปฏิบัติธรรม แล้วก็เห็นคนดูแล นำทูบไปจุดห้าสิบเก้าดอก
แล้วก็บอกให้กราบไหว้เทวรูปต่างที่ตั้งเอาไว้อะค่ะ
แล้วก็บอกว่าสามารถติดต่อกับพระวิญญาณต่างต่างได้ อุ้ย
ใช่แต่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าส่วนตัวผมนะ อ่า

แต่ส่วนตัวผมนะครับผมไม่เชื่ออ่า
ผมไม่เชื่อว่าจะไปติดต่อพระวิญญาณต่างอะไรได้ยังไง
ก็เลยเฝ้าสังเกตการณ์ในฐานะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคือสังเกตดูว่าเอ๊ะ
มันมีเรื่องเดือดร้อนเสียหายอะไรบ้างไหมลักษณะแบบนี้ค่ะ
คือเขาจะเขาบอกว่าเขาจะเป็นเขาเป็นเจ้าแม่อะไร
เจ้าแม่อะไร เออ เจ้าแม่ที่ติดที่ติดติดติดต่อกับ ไอ้วิญญาณต่างๆ
พระพุทธเจ้าต่างต่างและศาสดาแต่ผมก็ไม่เชื่อหรอกแต่ว่าผมมัน
ผมก็ดูไปอยู่เนี่ย แต่มันมันก็ไม่มีอะไร คือเขาก็ไม่มา
ทำอะไรให้ให้ให้เราเสียหายนะ
พระศรีอรุยาเมตรัยนี่เป็นถ้าตามประวัติตำนานของพุทธกาล
นะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่ห้าองค์สุดท้ายเนี่ย
ที่พระโพธิสัตว์ จะตรัสรู้นะครับ ซึ่งนายกุศลมีเทศ
เขาบอกว่าเขาเป็นประมาณอย่างนี้นะฮะ
ก็ต่อจาก พระสมณโคดมพุทธเจ้าหรือว่าเจ้าชายศิรธา
แต่ทีนี้แม่ท่านผู้ชมครับเราก็พยายามตามหาทีแรกคิดว่าเอ๊ะจะเจอหรือเปล่าเนี่ย
เพราะว่าคุณกุศลหมีเทศในชื่อเดิมเขาก็ห่างหายจากการเมืองไปนานนี่ฮะ
เจอนะครับผู้สื่อข่าวของเรานะครับตามไปจนเจอนะฮะ
นายกุศลหมีเทศนะครับหรือว่านายกุศลศรีอริยะ
ไม่ได้อยู่ที่หนองบัวลำพูนะฮะไม่ได้อยู่หนองบัวลำพูนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ซึ่งดูตามประวัติเนี่ยเขาเคยเป็น อดีตสสสุโขทัยพรรคกิจสังคมพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก แล้วก็พศ สองพัน
จากนั้นย้ายไปอยู่พักความหวังใหม่แล้วก็เป็นสอสอในช่วงปี
เป็นผู้ก่อตั้งพักเกษตรมหาชนพักไทยเป็นไทยและพักคนขอปลดหนี้ด้วย

วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ตามไปเจอนะฮะไปคุยกับนายกุศลศรีอริยะนะครับ
เขาบอกกับเราว่าอย่างนี้เขาบอกว่าพิธีกรรมในคลิปที่มีการแชร์กันเนี่ย
เป็นการประกาศว่าตัวเขาเป็นศาสดาเป็นพระศรีอริยเมตรัย
เพื่อมาบอกมนุษย์โลกให้หลุดพ้นจากความทุกข์
นำสันติสุขสู่โลก แล้วจะมาช่วยปราบโรคร้าย
มาปราบโควิดด้วยนะคุณเขียนมาสอน นี่นะฮะ โอ้โห
เพื่อให้โลกใบนี้กลับมาสมบูรณ์ยิ่งกว่าเดิม
คือเขาบอกว่าเขาเป็นการประกาศต่อหน้าผู้มาปฏิบัติธรรม
เมื่อยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจริง
บอกเป็นอย่างนี้จริง ท่านจะมา ในทางพีหรือทางคำพุทธนาย พระศรีอริยเมตไตรหรือพญาธรรมิราชท่านจะมาตอนที่ โลกเราเนี่ยเกิดกริยุคแล้วก็เกิดภัยพิบัติตอนนี้ก็ภัยพิบัติสมบูรณ์แล้วเพราะทั้งโลกเลยปิดหมดทุกอย่างแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะประกาศ นะครับ ในนามพระศรีอริยเมตไตร
ทีนี้คำถามก็คือว่าเอ้าโอ้โหแล้วทำอะไรให้มีอะไรถึงเขา
นี่นะฮะเขาบอกว่าสิ่งที่ทำให้ตัวเขาเชื่อว่า
อันนี้ตามที่เขาบอกนะ ขณะนั้น เขาได้ไปหาร่างทรงคนหนึ่ง
ถ้าเจ้าเลือกอยู่เนี่ยนะเจ้าจะสร้างคุณงามความดี

ทำอย่างนั้นอยู่แค่สองสามเดือนนะฮะ

แต่ทีแรกเนี่ยเหมือนกับเขาก็
ทุกคนคิดว่าเขาพูดกับใคร ยิ้มอย่างเดียว

พี่น้องนี่พาไปหาพระที่นับถือนะครับ

แล้วก็สามารถสื่อสารกับดวงวิญญาณได้ด้วย

ก็เลยพาไปหาพระ

แล้วก็ชี้อย่างนี้ครับตอนหลังสามารถสื่อสารได้
กับดวงจิตวิญญาณได้ทุกดวงนะครับทุกดวงแม้แต่พระเจ้าอะไรสื่อสารได้หมด
พอท่านมาเนี่ยท่านจะสามารถบอกอดีตบอกอนาคตทุกคนได้
แล้วถ้าล้างกรรมได้เพิ่มบุญให้ได้
แล้วก็ท่านสามารถรู้รหัสรู้รหัสกรรม
และสามารถพาไปเที่ยวนรกได้พาไปเที่ยวสวรรค์ได้
พาไปแดนศูนยตาได้ ก็พิสูจน์ต้องไปพิสูจน์ครับ
คุณท่านมากที่ท่านที่ท่านเอาคลิปนี้มาเผยแพร่
อันนี้คือการประกาศตนเป็นศาสดา ซึ่งเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นคนทำ

ว่านี่เป็นสิ่งที่นายกุศลศรีระยะเขาบอกผ่านเรามา

ท่านผู้ชมครับ เราไป คุยกับพระมหาภัยวันนะฮะ
ท่านให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าเห็นคลิปของนายกุศลศรีอริยะเนี่ยเพราะมีคนส่งมาให้ดูนะครับ
แล้วขอให้ช่วยตีแผ่หน่อยเพื่อตักเตือนคนที่หลงเชื่อ
พระมหาภัยวันท่านบอกว่าโดยหลักคำสอนของพุทธศาสนามันเป็นไปไม่ได้นะฮะ
ที่พระศรีอรุยะเมตรัยจะมาเกิดในยุคของพระสมณะโคดมพุทธเจ้า

มันต้องมีลักษณะการเปลี่ยนผ่านพ้นยุคกันก่อน ค่ะ
เขาตั้งตัวเองว่าเป็นศาสดาอะไร มา อุบัติมัน เลอะเทอะเปื้อะเปื้อนนะคืออาตมาอยากให้สติว่าเวลาคนเขา ค่ะ พระอาจารย์รู้ไหมว่าเขาคิดอะไร
ไม่ใช่เขาจูงไปทางไหนก็ไป อ่าไทยรัฐนิวโชว์ก็ไปตามหาเจ้าตัวเขาจนเจอ